คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสัตว์ชนิดที่ไม่อยากให้เข้าบ้านเลยก็คืองูใช่ไหม

เนี่ยไปเจอกับงูตัวหนึ่งโอ้โหอย่างยาวและแถมใหญ่ด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไปช่วยกันจับแล้วครับ
โอ้โหนี่มันไปซุกอยู่หลังกล่องกระดาษกล่องรัง
น่าจะเป็นรังเครื่องดื่มนะฮะ

สงสัยเอ้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด
ถึงกับต้องรีบบึงรถกันมาเลยที่ร้านขายของชำเลขที่
ตั้งอยู่ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะครับ

คุณดูสิครับนี่ออกมาแล้วโอ้ยลำเบอร์เลอร์เลย
ตัวมันเป็นลำเบลอเลย เห็นไหมล่ะครับ
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็จับเอาไว้ได้นะครับ
แต่กว่าจะจับได้ใช้เวลาอยู่นานอยู่พอควรสิบกว่านาทีนะครับ
เอาล่ะที่เห็นไปเมื่อสักครู่แค่ส่วนหนึ่งนะ

สองสาวความยาวของงูตัวนี้มันจะสักเท่าไหร่กัน

แหม

ไม่ใช่แต่จริงดิฉันกะได้แล้ว
บ่อยเริ่มจะกะประมาณไซส์ของมันได้แล้ว

สี่แต่ดูไซส์มันน่าจะเกินสามแล้ว

โอ้โหความยาวของมันไม่ธรรมดาจริง
วันนี้ฉันเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการวัดขนาดความยาวของงูแล้วนะ

แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้น
ที่เขามาช่วยลุ้นให้เจ้าหน้าที่จับงูเนี่ย

งูเนี่ยมันอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้
ก็เลยจับจ้องไปที่บ้านเลขที่อะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็รวมไปถึงเลขของรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มา

เอางี้ละกันผมอยากจะฝากเอาไว้
เรื่องของโชคลาภเนี่ยวางเอาไว้ก่อน

ยังไงซะเมื่อเจองูเนี่ยก็เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แล้วไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปคุยอะไรกับงู

ไม่ต้องไปพูดคุยอะไรกับงูทั้งนั้น
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

คุณคิดจริงเหรอว่าถ้าเราเจองูแล้วเราจะยืนคุยกับมันก่อน

ทำไม เอาอีกแล้วนะโอ้โหใจเย็น
มาอีกแล้วนะเอายังไงจะกลับไม่กลับ

งั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับช่วยมาจับหน่อยครับ

แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะปลอดภัยที่สุดเลย